ขยับไปที่จังหวัดเลยกันหน่อยครับเกิดเหตุการณ์พี่น้องทะเลาะกันตัวของน้องชายเนี่ยแค้นเรื่องของที่ดิน
อืม กลัวว่าเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยจะฮุบที่ดินทำให้เขาไม่มีที่ทำกิน เลยขู่จะฆ่าและจะเอาที่ดินทั้งหมด ค่ะ
ปรากฏว่าล่าสุดนี้ฮะไม่ใช่แค่ขู่อย่างเดียวครับชักปืนออกมาแล้วยิงจากบนหน้าต่างปั้ง
เจาะเข้าที่หลังของพี่ชาย เสร็จแล้วประกาศกร้าวเลยครับ เดี๋ยวจะไปยิงต่อบ้านพี่สาวนะ
โอ้โห พี่สาวรู้ตัววิ่งไปซ่อนเลยครับหลังจากก่อเหตุ เขาหลบหนีไปฮะ
กลับไปเมื่อวานช่วงหนึ่งทุ่มครับบ้านห้วยลาดอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะฮะแบบที่เห็นเนี่ยบริเวณหน้าบ้านเนี่ยจะมีโต๊ะอาหาร
กับข้าวกับปลายังตั้งอยู่เลยคนกำลังล้อมวงกินข้าวแล้วมาถูกยิงครับ
กองเลือดยังอยู่ที่พื้นอยู่เลยฮะคนเจ็บชื่อว่านายบัวพันธ์อายุห้าสิบหก
โดนปืนยิงกระสุนเจาะเข้าที่หลังหนึ่งนัดส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
และคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับนายไพรวันที่เห็นหน้าจอคุณผู้ชมครับ
เป็นน้องชายของคนเจ็บฮะ นายไพรวันอายุห้าสิบห้าปี
ยิงพี่ชายคือนายบัวพันธ์เสร็จแล้ว เขาจะไปยิงพี่สาวต่ออีกนะ
แต่พอรู้ว่าจะมีคนมาจับตัวเขาตำรวจจะมาปั๊บ
หนีไปซ่อนในป่าครับพร้อมกับปืนแก๊ปยาวอีกสองกระบอก
ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายกระจายกำลังตามหาตัวแต่ก็ยังไม่เจอ
ประสานไปที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับเนี่ยฮะ
จับไมค์ประกาศช่วงกลางดึกเมื่อคืนเลยบอกว่าให้ลูกบ้านทุกคนระมัดระวังตัวนะ
แล้วก็ขอให้คนก่อเหตุมอบตัว อย่าหนีเลย
แล้วก็อย่า คิดทำร้ายตัวเองหรือว่าอย่าคิดจะยิงสู้เจ้าหน้าที่ด้วยให้สารวัตรเป็นผู้นำ
ประกาศออกไปเสียงตามสายช่วงกลางดึกลูกบ้านคนอื่นเขาหลับแล้ว
เขาก็ตกใจสิฮะได้ยินเสียงตามสายมาตอนดึกนะ
แต่สุดท้ายก็ไร้วี่แววครับ ก็เลยต้องยุติการค้นหา
เพราะกลัวว่าอาจจะได้รับอันตรายได้ในฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แล้วก็คนอื่นที่ออกตามหาเพราะว่าคนร้ายมีปืนใช่ไหมฮะ

จากนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยกลับมาที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องอีกครั้ง
แล้วไปตรวจค้นห้องนอนของนายไพรวัลชั้นสอง
นี่พอตรวจเสร็จแล้วก็ลงมาพร้อมกับของกลางเป็นปืนแก๊ปยาวสองกระบอก
ที่เขาใช้ยิงพี่ชายลำกล้องปืนแก๊ปหนึ่งอันครับ

ทั้งหมดนี้ยึดเอาไว้เป็นของกลางเป็นหลักฐาน
พี่ชายของนายไพรวัน นายสมชายครับ
เขาก็มีพี่อีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมีเป็นญาติด้วยเนี่ย
นายสมชายบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
ญาติรวมตัวกันเพราะว่ามีงานเผาศพพี่สาวที่ป่าช้าในหมู่บ้าน
แล้วนายไพรวันเองก็คือคนก่อเหตุไปร่วมงานด้วย
พอเสร็จงานปั๊บกลับมาถึงบ้าน
ญาติก็มานั่งล้อมวงกินข้าวกันที่หน้าบ้านมี หกถึงเจ็ด คน
นายไพรวัลไม่ยอมลงมากินข้าวนะครับ
แล้วสักพักหนึ่งบ้านเป็นสองชั้นใช่ไหมฮะ

นายไพรวันไปยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสอง
แล้วเอาปืนจ่อลงมาแล้วก็ลั่นไกยิงเข้าที่หลังของพี่ชายคือนายบัวพันธ์ครับ
พี่ชายร่วงจากเก้าอี้เลยกำลังนั่งกินข้าวอยู่
จากนั้นไพรวันยิงอีกสองนัดแต่ไม่โดนใคร

ยิงลงมาเสร็จแล้วลั่นไกลเพิ่มอีกสองนัด

หลังจากนั้นลงมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะยิงพี่อีกคนหนึ่งด้วยนะ
ญาติช่วยกันห้ามเขายังอารมณ์ขึ้นครับ
ไพรวันประกาศเลยเดี๋ยวจะไปยิงพี่สาวอีกบ้านหนึ่ง
ขยับถัดไปประมาณห้าร้อยเมตร
หลังจากนั้นพี่สาวพอรู้ปั๊บวิ่งไปซ่อนตัวที่บ้านอีกหลังหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ส่วนไพรวันหนีไปซ่อนตัวในป่าครับ
คนก่อเหตุนี่เขาอยู่ไหน อยู่บ้านนะครับ นอน บ้านผมนี่แหละครับ บ้านอยู่บ้านผม อ๋อนอนที่นี่เลยใช่ไหมเขายิงจากตรงไหนพี่ ทางนี้ลงมาเลยใช่ไหมกี่นัดพี่ หน้าต่างหน้าต่างเนี่ย อันนี้ยิงตรงมาอันนี้น่าจะเป็นนัดเดียว แล้วตอนที่โดนยิงแกล้มเลยไหม
ญาติบอกว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติเคยถูกจับนะฮะ
หลังจากนั้นก็สู้คดีอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วต่อมาครับเพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเลยได้ไม่นาน
แล้วก็มายิงพี่ชายตัวเองอีก
คาดว่าน่าจะเป็นศึกมรดกเรื่องที่ดินฮะที่ทำกิน
วันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องได้คุยกับเจ้าของบ้านครับ
เธอก็บอกว่าเธอมีศักดิ์เป็นหลานของคนก่อเหตุ
เมื่อวานหลังจากที่เสร็จงานศพของพี่สาวคนโต
ญาติเขาก็มารวมตัวล้อมวงกินข้าวเธอเองก็ไปเรียก
นายไพรวันที่ชั้นสองบอกว่าลงมากินข้าวกินปลาเถอะ
พี่น้องเขามากันเนี่ย ไพรวัลไม่ตอบครับ
บอกมาสั้นแค่เออ หลังจากนั้นก็ยิงเลยครับ
ส่วนตัวเนี่ยมองว่านายไพรวันเนี่ยเป็นคนนิสัยดีนะ
แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วเมื่อเช้าเขาออกมาจากป่านะครับกลับบ้านมากินข้าว
แล้วก็คุยกับญาติตามปกติก่อนจะย้อนกลับเข้าไปในป่าอีก
สังเกตดูแล้วไม่เห็นว่ามีปืนติดตัวกลับมา
อุ้ยน่าจะจับได้ตั้งแต่เมื่อเช้าเนอะ โอ้ย้อนกลับเข้าไปในป่าอีกเนี่ยนะฮะ อืม ค่ะ
พี่สาวคนก่อเหตุพี่อีกคนหนึ่งครอบครัวนี้อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยนะฮะ
ก็จะมีพี่น้องกันหลายคน พี่สาวคนนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่นายไพรวันประกาศว่าจะตามมายิงเนี่ยชื่อว่าสมมัก
คุณพี่สมมักบอกว่าเมื่อคืนนั่งกินข้าวอยู่แล้วจู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
วงแตกเลยคราวนี้ไม่รู้ใครเป็นใครวิ่งหนีตายกันเจ้าของบ้านวิ่งไปคว้าปืนมาเก็บเอาไว้
เพื่อไม่ให้คนก่อเหตุนั้นยิงซ้ำหลังจากเกิดเรื่อง เธอเองก็ตกใจ
ให้คนขี่รถไปส่งที่บ้านครับเพราะน้องชายบอกว่าจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว
ไม่รู้เหมือนกันว่าที่น้องชายเป็นแบบนี้เพราะยาเสพติดเพราะหลอนยาหรือเปล่า
คือเมื่อก่อนตอนที่น้องชายอยู่ที่กาลสินเนี่ยไปผัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และต้องติดคุก มีพี่ชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าพี่ประจักษ์ไปประกันตัวมา
ใช้เงินกว่าสามแสนให้ออกมาอยู่บ้านมาทำไร่ทำสวน
แล้วพอกลับมาอยู่บ้านจริงๆน้องชายก็ขายรถยนต์ไปแสนสี่หมื่นบาท
เอาเงินที่ได้ซื้อยาเสพติดครับ ยอมรับเลยว่าตอนนี้ คือกลัวมาก อืม
กลัวว่าน้องจะย้อนกลับมาฆ่าคนในครอบครัวเตรียมเก็บข้าวเก็บของ
จะย้ายไปอยู่ที่อื่นกันแล้วนะครับอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวให้ได้โดยเร็วฮะ

ยิงทิ้งเลยก็ได้น้องคนนี้ ลูกชายของนางสมมักบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
น่าจะมาจากว่านายไพรวันคนก่อเหตุแค้นพี่แค้นน้อง
เพราะว่านายไพรวันเนี่ยพอออกจากคุก ก็ไปเสพยาทำร้ายเมีย
จนเมียเนี่ยเลิกรากันไปนะฮะเอายังไงดีล่ะปล่อยไว้อยู่ข้างนอกคนเดียว
น่ากลัวเดี๋ยวไปทำอันตรายคนอื่น ลงความเห็นกันว่าไปรับเขามาอยู่ที่บ้านก็แล้วกัน นั่นน่ะสิ
เผื่อว่าพี่น้องจะได้ช่วยกันดู พอรับกลับมาอยู่บ้าน
นายไพรวันเอาเสาหลักไปปักที่ดินของพี่ๆน้องๆครับ
บอกว่าต้องการจะเอาที่ดินนี้เป็นของเขาเองอ้าวจะมาปักที่ดินเอาดื้อแบบนี้
ญาติคนอื่นไม่พอใจครับ ทีเนี้ย พี่ชายคนที่บาดเจ็บก็คือคนที่โดนยิงเนี่ย
จะสร้างบ้านให้อยู่ แต่ว่านายไพรวันพฤติกรรมเหมือนเดิมเลยอะ ค่ะ
คุณคุณผู้ชมครับ ไม่ทำงานเอาแต่เสพยา พี่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นไม่สร้างบ้านให้แล้ว
พอไม่สร้างบ้านให้ปั๊บไพรวันโกรธมาก และนี่อาจจะเป็นอีกชนวนเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้เขาโมโหแล้วก็ยิงคนฮะ
แล้วกับพี่คนเจ็บนี่เขามีปัญหาส่วนตัว
ไม่มีคือคนนี้รักแกมาก
กลับกลายเป็นว่าแกนี่โกรธทุกคนเลยพี่น้อง
ใช่โกรธทุกคนที่ว่าไม่ได้แบ่งที่ให้
มาโกรธหนักตอนที่ว่าพี่ชายคนที่โดนยิงเนี่ยเนอะอ่า
จะสร้างบ้านให้ทำให้หมดเลย
เหมือนกับว่า มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
แล้วก็บอกบอกก็ไม่ฟังแล้วเนอะ
ก็เลยหยุดหยุดโครงการที่ไปสร้างบ้านให้

แต่ปัญหาก็ผ่านมาประมาณปีแล้ว นี่นะฮะ
เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวัง
แล้วก็ตามล่าตัวนายไพรวันคนก่อเหตุนะฮะ
นี่ก็แสดงว่าเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้

เป็นผืนป่าขนาดใหญ่กลางวันก็ว่ากว้างใหญ่แล้ว

เพราะว่าข้อมูลก็บอกว่าเขาเอาหนีไปพร้อมปืนไง
แต่ญาติบางคนบอกว่าเห็นเขาย้อนกลับมาที่บ้านไม่มีปืนติดตัวนะ

ชาวบ้านหวาดกลัวมากไม่กล้าออกไปไหนเลยคืนนี้
ปิดบ้านเงียบแล้วฮะฝากตำรวจตามตัวให้เจอโดยเร็วด้วยครับ